ท่านผู้ชมครับมาดูการจับกลุ่มแก๊งค้ายาเสพติด
ที่ต้องบอกว่าคดีนี้โอ้โหไม่คาดคิดว่ามันจะมีกรณีแบบนี้เกิดขึ้น จริง
เนี่ยฮะคือตำรวจเนี่ยขยายผลตั้งแต่ห้องพักนะครับจนมาถึงที่ทำงานนะครับ
นี่เป็นภาพที่ตำรวจทหารแล้วก็เจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาลโรงพยาบาลหนึ่ง
ในพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดประจวบคิริขันนะฮะ
ก็ไปขยายผลตรวจค้นคดียาเสพติดนะครับแล้วก็มาตรวจค้นที่นี่ ที่เป็นห้องผู้ป่วยหนัก
ล็อกเกอร์ตรงนี้ชั้นล่างติดกับผนังเนี่ยมียาบ้าซุกซ่อนอยู่สี่มัด
ห่อหุ้มด้วยถุงชาจีนแล้วก็มียาบ้าในซองชนิดปิดเปิดได้ซ่อนอยู่ในกล่องยาอีก
รวมแล้วทั้งหมด เก้าพันหกร้อย เมตร มีกัญชาแห้งอัดแท่งอีกสองแท่งนะฮะ โอ้โห
โอ้โห ของทั้งหมดเนี่ยเป็นของพยาบาลนะครับชื่อว่านางสาวดวงกมลพิสูจน์เสียง
ชื่อเล่นชื่อก้อย อายุสามสิบปีเป็นพยาบาลวิชาชีพปฏิบัติการของโรงพยาบาลแห่งนี้
พยาบาลก้อยคนนี้เนี่ยตกเป็นผู้ต้องหาคดีค้ายาบ้านะครับถูกจับพร้อมกับสามีนะฮะ
สามีชื่อนายเอกรัฐแสงอาทิตย์อุทัยหรือว่านายตุ้ยอายุสามสิบหกปี
ทั้งคู่เป็นชาวอำเภอบางสะพานจังหวัดประจวบคิริขัน
คือมันสืบเนื่องอย่างนี้ครับก่อนที่จะมาตรวจค้นตรงนี้
ก่อนหน้านี้ตำรวจจับกลุ่มสองสามีภรรยานี้ได้หลังจากสืบทราบว่า
มีการนำยาเสพติดไปซุกซ่อนเอาไว้ในห้องพักห้องหนึ่งนะครับ
อยู่ที่แฟลต์พยาบาลถนนสุขใจซอยสิบห้า
จับได้ขณะกำลังเดินลงมาจากชั้นจอดรถพร้อมกับกระเป๋า
ที่เป็นกระเป๋าถือหูฮิ้วแล้วข้างในเนี่ยบรรจุยาบ้าอยู่แปดพันเมตร
มียาไอซ์หนึ่งถุงน้ำหนักร้อยกรัมมีกัญชาแห้งอีกเจ็ดแท่งนี่นะฮะ
อันนี้จับได้ที่ห้องพักพยาบาลนะ เป็นแฟลต์พยาบาล
แล้วก็ไปตรวจค้นในห้องนะอันนั้นเจอตัวตอนกำลังเดินมาจากชั้นจอดรถ
เข้าไปตรวจในห้องเจอยาบ้าอีกเจ็ดมัดยาไอซ์สามถุงกัญชาแห้งอีกห้าแท่ง
ไปตรวจค้นอีก มีบ้านของทั้งคู่อยู่อีกหลังหนึ่ง
อยู่ที่หมู่บ้านเพชรอารีหนึ่งถนนสุขสมบูรณ์เก้าที่อำเภอเมือง
ของกลางเป็นพวกทรัพย์สินต่างสร้อยคอทองคำหลายรายการเงินสด
มุดบัญชีธนาคารโทรศัพท์มือถือรถกระบะสี่ประตูป้ายแดง
จักรยานยนต์ป้ายแดงอีกสองคันรวมแล้วยาเสพติดจากตัวของทั้งคู่
จากห้องพักในแฟลต์พยาบาล จากที่ ห้องไอซียูที่มีล็อกเกอร์
ที่ที่ทำงานอยู่ได้ยาบ้า สามหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยสี่สิบ เม็ด ยาไอซ์ หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบห้าจุดห้ากรัม
กัญชาแห้งอีกสิบห้าแท่ง
น้ำหนักรวมแล้วสิบห้ากิโลกรัมรวมมูลค่ายาเสพติด เจ็ดล้านบาท
เจ้าหน้าที่ก็ควบคุมตัวไปสอบสวนดำเนินคดีนะครับเดี๋ยวต้องขยายผลต่อนะฮะ
ทั้งคู่เนี่ยโอ้โหถือว่ายาเสพติดเนี่ยเยอะเลยนะครับ
แต่ตำรวจบอกว่า จับกลุ่มตัวได้นี่ไม่มีอาการเคร่งเครียดอะไรเลยนะ ดูไม่สะทกสถานอะไรเลย
ก็ขออนุญาตไม่เปิดเผยชื่อโรงพยาบาลแล้วกันนะเพราะว่าโรงพยาบาลเขาไม่เกี่ยวข้องด้วย